เป็นความคืบหน้าเหตุการณ์ถ้าจำกันได้ประมาณต้นเดือนกันยายน
เคยเล่าข่าวไปในไทยรัฐนิวโชว์นี่แหละ

คุณผู้ชมพอจะคุ้นไหมที่มีผู้หญิงออกไปหาปูหาปลา
หอยกับครอบครัวของเธอกับสามี
แล้วปรากฏว่าโดนยิงตายปริศนา
ครอบครัวฝ่ายหญิงสงสัยเหลือเกินว่า

ก็สงสัยคนแวดล้อมที่ไปด้วยกันหาปูหาปลานั่นไปกันสามคน

แล้วก็เจ้าของที่นาที่ดินแถวนั้น
ไม่รู้ว่าเป็นใครจับมือใครดมยังไม่ได้
ล่าสุดตำรวจรู้ตัวแล้วครับว่าใครเป็นคนก่อเหตุฮะ
ลูกชายเจ้าของร้านเฟอร์นิเจอร์ครับ
นี่วงนอกจากสามคนที่เขาไปด้วยกันเลยนะ
กำลังจะถามเลยว่าลูกชายเจ้าของร้านเฟอร์นิเจอร์เขาไปหาปูหาปลาด้วยเหรอ
คุณดูภาพนี้สิคุณผู้ชมดูภาพนี้ครับ
นี่คือภาพตอนทำแผนฮะเขาทำอะไรอะ
นี่เล็งปืนยาวเลยนะเนี่ยดูจากไม้ที่เอามาทำปืน
เขาซ้อมยิงปืนครับในวันนั้นที่เกิดเรื่อง
เมาแล้วไปหยิบปืนมาซ้อมยิงยิงออกไป
เป้าที่วางไว้กลางทุ่งนาไม่คิดว่าลั่นโป้งออกไป
นั้นไปเจาะโดนคนตายฮะ
ตำรวจสพลหารทรายและตำรวจชุดสืบ
จังหวัดบุรีรำจับกลุ่มตัวนายโยธินหรือว่านายพร้าว
อายุยี่สิบเจ็ดหลังสืบสวนทราบว่าเป็นคนที่ใช้ปืนยิง
นางสาวฤทัยวันหรือว่าบีอายุยี่สิบเก้าตายกลางทุ่งนาเมื่อ
ช่วงต้นเดือนที่เป็นข่าวดังไปนะครับคดีเกิดขึ้นบริเวณ
ทุ่งนาท้ายหมู่บ้านโนนสง่าอำเภอละหารทรายที่บุรีรำเมื่อ
กันยายนครับ เจ้าหน้าที่รับแจ้งว่ามีคนถูกปืนยิงฮะ ไปตรวจ
สอบแล้วพบว่าผู้ตายเนี่ยถูกกระสุนปริศนายิงเข้าที่บริเวณราว
นมสิ้นใจตายกลางทุ่งนาระหว่างที่ลงพื้นที่ไปจับปูจับ
ปลาหาหอยกับสามีและเจ้าของที่นาออกไปสามคนครับ หลังเกิดเหตุ
ชุดสืบทำงานด้วยความยากลำบากเนื่องจากไม่ได้มีพยานหลักฐาน
คุณดูสิครับหันไปทางไหนก็มีแต่ท้องทุ่งท้องนาจะหา
กล้องวงจรปิดมันก็ยากเย็นแสนเข็นเหลือเกินใช้วิธีไหนล่ะ
เค้นสอบเค้นสอบสวนเรื่อยๆสามีผู้ตายนายพรเทพอายุยี่สิบห้ายัง
ไม่พอเค้นสอบนายพิทยาเพื่อนของสามีผู้ตายที่ไปหาปลา
ด้วยกันด้วยเพราะไปกันสามคนไง สอบแล้วสอบเล่าไม่เจอพิรุษ
และไม่สามารถเชื่อมโยงเหตุการณ์อะไรได้เลย ต่อมาพบว่า ค่ะ
หลังเกิดเหตุเนี่ยในพร้าวอายุ ยี่สิบเจ็ด ปี ลูกชายเจ้าของร้าน
เฟอร์นิเจอร์ เป็นคนอำนาจเจริญ มาอาศัยอยู่กับพ่อกับ ค่ะ
แม่ซึ่งเขามาเปิดร้านเฟอร์นิเจอร์ในอำเภอละหารทรายที่บุรีรำจู่
นายพร้าวหายออกไปจากหมู่บ้านเฉยเลย หลังเกิดเรื่องคนอื่นเนี่ยที่
ยังใช้ชีวิตปกติแต่ในพร้าวหายไปแปลกละ ออกติดตามตัวแล้ว
คุมตัวมา ไปคุมตัวได้จากอำนาจเจริญครับแล้วมาสอบสวนสอบ
ไปสอบมาในพร้าวเปิดปากสารภาพบอกว่าใช่ครับผมเป็นคนทำ
วันที่เกิดเหตุตอนสามทุ่มนั่งกินเหล้ากับเพื่อนรวมทั้งหมดสามคน
บริเวณด้านหลังห้องพักคนงานร้านขายเฟอร์นิเจอร์นั่นแหละห่าง
จากจุดที่เกิดเหตุสองร้อยเมตร เพื่อนของนายพร้าวชื่อว่าโย
ธินเอาปืนออกมาลองยิงขวดที่แขวนไว้กับเสาไม้ไผ่แล้วหัน
หน้าไปนู่นฮะทิศทางกลางทุ่ง ก็เป็นจุดที่ผู้ตาย แล้วก็สามี
ของเธอแล้วก็เจ้าของที่นากำลังไปปักเบ็ดจับปลา อยู่
กลางทุ่ง ยิงประมาณ ห้าถึงหก นัดไม่รู้ทิศทางกระสุนปืนจะไปโดน
คนตายครับหลังรู้ว่ามีคนโดนยิงตายก็เลยเอาปืนห่อถุง
พลาสติกและผ้าสแลนสีดำไปซ่อนไว้ในป่าทางเข้ากรมทหาร
พรานที่ ยี่สิบหก ห่างจุดเกิดเหตุ หนึ่ง กิโลเมตร แล้วเอาเศษซากศาลพระ
ภูมิเก่าอะมาบังบังปิดทับเอาไว้แล้วก็หนีไป พี่เขยผู้ตายนาย
สวรรค์อายุห้าสิบเอ็ด บอกตกใจและเสียใจมากกับเรื่องที่เกิดขึ้น
คนที่เขาไปซ้อมยิงปืนเนี่ย ผมนะสงสัยเหลือเกิน ทำไมต้อง ว่า
ไปซ้อมตรงนั้นด้วย มันไม่ควรจะไปซ้อมหรือเปล่าแล้วหัน อ่า
ออกไปทางทุ่งนาเนี่ยอันนี้พี่ชายของผู้ตายบอกนะ ช่วงหน้าฝน ค่ะ
ชาวบ้านเขาก็ออกไปดังทุ่งนาไปหาปูหาปลาเก็บหอย
กลางคืนไปเอามาทำกินบ้างเอาไปขายบ้าง มันเป็นวิถีชีวิต
ของชาวบ้าน คุณไม่รู้หรือไงทำไมคุณหันปืนออกไปทางทิศ
ทางนั้นล่ะ แล้วที่มีคนสงสัยว่าวันที่เกิดเหตุเนี่ยทำไมไม่อยู่
ช่วยเหลือผู้ตาย ก็เลยกลัวว่า มีส่วนเกี่ยวข้องหรือเปล่า
ตอนนั้นนะที่คนเขาคิดกันก็ขอยืนยันว่าหลังเกิดเหตุได้ไปช่วยแล้ว
พี่เขยของผู้ตายบอกว่าไปช่วยแล้ว
แล้วก็อยู่กับครอบครัวจนถึงตอนเอาศพเนี่ยส่งเข้าห้องดับจิตเลย
ลองฟังเสียงพี่เขยของผู้ตายคนนี้ฮะพี่สวรรค์ครับ
ตอนแรกยังไม่รู้ครับ แล้วบีว่าไงโดนยิงหรือบีเขารู้ไหมว่าบาดแผลเป็นยังไง ก็เขาบอกว่า
ถูกยิง เขาถูกยิงเขาบอกงี้เลย เขาบอกว่าเขาถูกยิง
ไปรับศพอะไรเขาก็ไม่เห็นเราอย่างนี้นะ
ก็คือแม่ผมไปรับผมอยู่จนจนพาศพเข้าห้องดับจิตเลยนะ
หลังจากรู้แล้วว่าใครเป็นคนยิงนะฮะ
ในขณะที่คุณยายหนูอายุเจ็ดสิบเก้าเป็นยายของผู้ตาย
มีเรื่องแปลกเกิดขึ้นครับมิ้นคุณผู้ชม

เพราะก่อนจะจับคนร้ายได้หนึ่งวัน
ยายได้ยินเสียงคนเคาะห้อง

ใครก็บอกว่ายายยายหูแว่วหรือเปล่า
ยายฝันหรือเปล่าคิดไปเองเปล่า
อายุเยอะแล้วด้วยไงเลอะเลือนหรือเปล่า
แต่ยายบอกว่ายายคิดว่าหลานมาบอก
หลานมาบอกว่ากำลังจะรู้แล้วนะว่าใครเป็นคนฆ่า

แต่จู่หนึ่งวันก่อนที่จะรู้ว่าคนร้ายคือใครเนี่ย
มีคนมาเคาะประตูห้องเสียงดังลั่น

คิดว่าหลานคงมาส่งสัญญาณมาบอกกล่าวนั่นแหละ
ว่าจับตัวคนร้ายได้แล้วนะยาย

ซึ่งคดีนี้นะคะสพละหารทรายค่ะก็แจ้งข้อกล่าวหาในพร้าว
ก็คือลูกเจ้าของร้านเฟอร์นิเจอร์นะคะ
ข้อหากระทำการโดยประมาทเป็นเหตุให้ผู้อื่นถึงแก่ความตาย
ข้อหาครอบครองปืนและเครื่องกระสุนปืนโดยไม่ได้รับอนุญาต
และข้อหายิงปืนโดยไม่มีเหตุอันควรค่ะ
คุณจ๋าแจ่มสีทีมข่าวเราไปที่ร้านเฟอร์นิเจอร์ของในพร้าวนะคะ
ปรากฏว่าเจอนะคะ

เขาได้รับการปล่อยตัวชั่วคราว
เพราะเขายอมรับสารภาพและไม่ได้มีพฤติกรรมหลบหนีนะคะ
แต่พอทีมข่าวจะเดินเข้าไปสอบถามเนี่ย
เขาก็เดินหนีไปเลยบอกไม่สะดวกให้ข้อมูลอะไรนะคะ
แต่ว่าพี่เขยในพร้าวเนี่ยก็ออกมาให้ข้อมูลบอกว่า
คดีนี้เนี่ยนายพร้าวยังเป็นแค่ผู้ต้องสงสัย

ส่วนยายในพร้าวก็บอกว่าหลังเกิดเหตุ
สักวันสองวันเนี่ยในพร้าวก็กลับไปที่อำนาจเจริญ
แล้วก็มีตำรวจมาตามหาเพราะซ้อมยิงปืนไปโดนชาวบ้านตาย
ปกติในพร้าวหลานยายเนี่ยเป็นคนดีนะ
แต่เรื่องปืนนี่ยายไม่แน่ใจยายไม่รู้ว่าเขามีหรือไม่มี
เพราะปกติก็ไม่ได้สนิทไม่ได้สูงสิงไม่ได้เล่าอะไรให้ฟังกันเท่าไหร่หรอก
แล้วตอนที่เขาไปอำนาจเจริญตอนนั้นเขาได้บอกไหมคะเขาจะไปทำอะไร
บ้านเขาก็อยู่นู่นเมียเขาก็อยู่นู่น
เราก็ไม่ได้เอกใจว่าเขาจะหลบหนีหรือว่าไปหาเมีย
ไม่ได้หนีหรอกเขาไม่ได้หนีหรอก
แล้วปกติแล้วพี่พร้าวเขาเป็นคนยังไงบ้าง
ก็คนธรรมดานี่แหละเขาไม่เป็นคนดื้อคนอะไรหรอก
เขาก็ทำมาหากินเลี้ยงครอบครัว
คุณจ๋าก็ไปที่บ้านของสามีผู้ตายนะคะบ้านก็ปิดเงียบเหมือนกันค่ะ
เห็นชาวบ้านบอกว่าในเทพนี่ย้ายไปอยู่ที่อื่นแล้ว
หลังจากที่มีพิธีเผาร่างภรรยาไป
ได้คุยกับคุณปู่ของสามีคนตายนะคะก็บอกว่า
พร้าวเนี่ยพฤติกรรมมันชอบเล่นปืน
ก็เห็นชอบยิงนกยิงเหยียวที่บินผ่านไปผ่านมา
เดี๋ยวค่ำมาแล้วนะเสียงดังปั้งปั้งเนี่ย
เป็นเสียงปืนดังมาจากหลังร้านเฟอร์นิเจอร์

เชื่อแหละเชื่อว่าคงไม่ได้ตั้งใจละมั้ง
แต่เชื่อว่ายิงแน่ๆเพราะซ้อมบ่อยเหลือเกิน โดยมาเมื่อสิเรียนอยู่แถวบ้านเขานั่นแหละ เขาชอบเล่นปืน เพราะว่า ถ้า ขี่รถผ่าน แต่เรารู้บ้างเขาชอบเล่นปืนใช่ไหม
ไปยังเสียปัดเลยเอา ไผเลยยิ่งอย่างก็หัน
จนได้ว่า มันเล่นปืนอยู่กลางวันกลางหยังกาย

เด็กๆสี่สามข้องนี่สี่ทุ่มห้าทุ่ม

ซึ่งเขาบอกว่าก็ยอมรับนะคะว่า
ในเทพในเทพก็คือหลานที่เป็นสามีคนตายเนี่ย
เสพยาบ้าค่ะแต่เชื่อว่าเชื่อว่า
เสพยาบ้าก็จริงแต่คงไม่ทำร้ายภรรยา
เพราะว่ารักภรรยามากอีกอย่างตำรวจก็เค้นสอบแล้วเค้นสอบอีก
ก็ไม่พบพิรุษและในพร้าวก็รับสารภาพ
แต่ว่าพอครอบครัวบอกแบบนี้ก็เดี๋ยวคงต้องรอดูว่า
จากพยานหลักฐานพยานแวดล้อมต่างเนี่ยนะฮะ
ทางคดีนั้นจะเดินหน้าต่อไปอย่างไร
ก็ต้องให้ความเป็นธรรมกับทางผู้ตาย
แล้วก็ตรวจสอบความจริงว่าคืออะไร

ถ้ามีคำชี้แจงทั้งทางคดีหรือว่าทางพยานแวดล้อม